ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูชดค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เพราะเวลารายการเรามาแล้วมันจะดีมาก

นี่ตาเนี่ยตอนนี้จริงดำกว่าปากอีกนะ

ก็ไม่เป็นไรนี่ใช้แต่น้ำแข็งนี่เขาดูดน้ำหมดแล้วก็ใช้น้ำแข็งมาโปะได้
สต๊อปสต๊อปเลยอภิษ

จะกินแม่ พูดเลยว่า stop stop stop เดี๋ยวนี้
หยุดแก้ปัญหาแบบตามมีตามเกิดได้แล้วนะคะ
บ้านมากแก้ปัญหาบ้านมาก
เขาก็ใช้ได้กันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอเนี่ย

ใช้ได้เข้าใจแต่ว่าวันนี้สิเรามีเคล็ดลับดีมาบอก

มีวิธีการแก้ปัญหาใต้ตาดำให้แบบตรงจุด

เอาแพนด้ากลับไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปค้นตู้ยงตู้เย็นอะไรแบบนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าเตรียมตัวบ๊ายบาย
แพนด้าบอกลาใต้ตาดำ ใช่กับ อ๋อเหรอ
ช่วงแม่บ้านติดเรท นี่ตาตึงอย่างนี้เลยตาตึง แม่บ้านติดเร

ว้าว

คือจริงต้องบอกว่าเราไปรู้กันที่สาเหตุกันก่อน

สาเหตุที่เราใต้ตาดำเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหม

นะแล้วก็ติดชากาแฟสูบบุหรี่
ก็ไม่นี่ ศาสตร์ขานอาหารเปล่า นอนน้อย น่าจะนอนน้อย ศาสตร์ขานอาหาร

ทำให้ใต้ตาดำได้นะ อ๋อเหรอ ขาดธาตุเหล็กเหรอ อ๋อเออเออได้ได้งั้นงั้น ถูกเลยแม่ขาดธาตุเหล็กต้องกินเหล็กไง ไม่ใช่ คุณเราไม่
กินเหล็ก เราไม่ต้องกินเหล็กเรากินเด็กเรากินเด็ก เรากินเด็ก แม่ แม่ ปล่อยยายอีกแล้ว ไม่ต้องนี่เลย

นะเครื่องสำอางดีขนาดไหนวิเศษขนาดไหนแพงขนาดไหน มันก็ช่วยไม่ได้นะคะ เออ จริง ใช่ไหม ตอนนี้มันบ่งบอกอายุเลยนะ ใช่แล้ววันนี้

พูดเลยว่านำมาฝากเลิศมากสองตัว

เขาบอกต้องแปะไว้แบบว่ากี่นาที

เป็นอย่างนี้ แต่งหน้าใหม่เลยนะ

อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าขั้นตอนการทำ

มันจะติดสนิทติดทนนาน

ป้าพิมป้าพิมช่วยดูหน่อยสิ
ขนาดแปะตรงนี้ยังไม่ร่วงเลย เจ๋งมากเลย อะ เฮ้ยก็ต้องต่อให้เนื้อสั่น แม่ แต่เนื้อสั่นมากเลยอะ

ราคาประมาณเท่าไหร่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท มันถูกมากอะ
ดีงามมากป้าพิมคะป้าพิมรีวิวให้หน่อยว่าตัวนี้เนี่ยรสแค่ไหน
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม
Beauty blogger ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย
สวัสดีค่ะพี่ท็อปน้องออบน้องไอซ์
วันนี้กลับมาพบกับพิมอีกครั้งนะคะในช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมนะคะ
ดวงตาที่สดใสนะคะเป็นที่ปรารถนาของสาวหนุ่มทุกคนแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมากันในธีมบายบายแพนด้าบอกลาใต้ตาดำค่ะ
แน่นอนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ย
จะต้องเป็นมาร์คที่ใช้แปะใต้ตาของเรานะคะ
เพื่อที่จะช่วยคืนความกระจ่างใสให้กับดวงตาของเรานะคะ
ในกล่องก็จะมาเป็นซองที่แยกบรรจุมานะคะ
ครั้งใช้หนึ่งซองนะคะก็จะมีมาร์คหนึ่งคู่อยู่ในนี้
ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนที่ได้จากพืชนะคะ
ปราศจากวัสดุสังเคราะห์นะคะทำให้ไม่ระคายเคืองผิว
นอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนผสมที่จะช่วยบำรุงรอบดวงตาของเรานะคะ
เป็นการป้องกันความหมองคล้ำรอบดวงตาของเรานะคะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเวลามาร์คแล้วให้ทิ้งไว้ได้นานถึงสามสิบนาทีเลยทีเดียวนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะสามสิบนาทีก็พอนะคะ
ไม่ควรแปะเอาไว้จนเขาแห้งบนผิวหนังของเราค่ะ
เอาละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่จะทดสอบด้วยการแปะที่ใต้ดวงตาเลยนะคะ
แล้วเรามาดูกันว่าเขามีความสามารถในการดูดติดกับผิวหรือเปล่านะคะ
หรือว่าเวลาที่เราแปะไว้เราต้องเอานิ้วจับอยู่ตลอดเวลานะคะ
วันเวลา
ระหว่างที่แปะสามสิบนาทีไม่ร่วงไม่หลุดไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ

เอาละค่ะเดี๋ยวพิมจะลอกออกนะคะ
แล้วเรามาดูซิว่าใต้ตาของพิมนะคะ
ได้รับความชุ่มชื้นลงไปแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ
ใต้ตาสว่างกระจ่างใสมากขึ้นหรือเปล่าค่ะ มาเล่ากันเลยค่ะ
จะรู้สึกเย็นสดชื่นที่ใต้ดวงตานะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นสูงมากจริงจริง
เพราะเมื่อสักครู่นี้พิมเช็คในกระจกแล้วนะคะ
ริ้วรอยเล็กของพิมที่มีใต้ดวงตาเนี่ยนะคะเมื่อได้รับความชุ่มชื้นลงไปนะคะ
จะรู้สึกว่าฟูมากยิ่งขึ้นแล้วก็ริ้วรอยเล็กเนี่ยดูจางลงค่ะ
หากว่าสะสมไว้นะคะแนะนำว่า
ระหว่างเบรกนี้ลองเลยค่ะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าของเรานะคะ
กลับมาพบกับมาร์คใต้ตา

เลิศ